มาดูสาวคนนี้ดีกว่านะคะนางร้ายหน้าสวยที่บอกว่าโอ้โห
รุ่มรวยความสุขค่ะคุณผู้ชมคุณแก้มบุ๋มค่ะ
คนนี้นะคะต้องบอกว่าตอนนี้หัวใจหวานแหววสุดไปเลยล่ะค่ะ
จะไม่หวานได้ยังไงคุณผู้ชมเธอเพิ่งจะผ่านวันเกิดครบรอบสามสิบปี
ผ่านไปหมาดค่ะซึ่งนอกจากจะได้พรจากพระในบ้านอย่างคุณพ่อคุณแม่
ต้องบอกว่าพ่อแม่เนี่ยหล่อสวยนะคุณผู้ชมสวยเป๊ะแล้วก็โอ้โหดูแบบหนุ่มสาวจริงค่ะ
คือได้พรจากพ่อแม่ไปแล้วนะคะหวานใจหนุ่มนอกวงการที่ชื่อพีชค่ะ
ทายาทโรงพยาบาลชื่อดังเนี่ยค่ะก็คบหาดูใจกันเข้าปีที่สามค่ะ
เซอร์ไพรส์วันเกิดคุณผู้ชมอยากให้ดูนะคะเขาเปย์ของขวัญแบบจุกเลยค่ะ
อยากได้อะไรรู้ไหมคะคุณผู้ชม อยากได้นาฬิการูแบรนด์ดัง แถมกระเป๋าอีกหนึ่งใบจุกๆ
แบรนด์เนมด้วยสนุนราคาไม่ต้องบอกนะเชอรี่เนาะโอ้โหจัดให้แฟนไปเลยค่ะ
ซึ่งล่าสุดเมื่อวานนี้นะคะสาวแก้มบุ๋มได้ออกมาเปิดใจถึงโมเมนต์วันเกิดที่ผ่านมาค่ะ
บอกว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่มีความสุขมากค่ะซึ่งก็ดีใจไม่นานนะคะก็ไม่วายถูกเมาส์
อุ้ยแก้มบุ๋มทุกวันนี้เธอเลือกคบแต่แฟนที่มันรวยหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออนะคะ
เพราะว่าผู้ชายรวยผู้ชายเปย์ละสิเธอถึงแบบว่ายอมคบด้วย
เขาก็รวยมาก จริงนะคะ ซึ่งแก้มบุ๋มก็ยอมรับนะคะ ว่าเธอไม่ขอไม่เคยขออะไรจากแฟนหนุ่มเลยสักอย่างค่ะ
จริงอะเขาให้นาฬิกาเกือบทุกปีอยู่แล้วอะไรเงี้ยแต่ว่าปีนี้เหมือนกับเขาก็น่ารักเหมือนเดิม มี request ด้วยไหมคะแบบของขวัญอะไรอย่างเงี้ย
เราไม่เคยขออะไรจากเขาเลย สักอย่างอืมมีแต่แบบเขารู้สึกว่าไหนเหมาะสมเขาก็ให้อะไร
ก็มีดราม่าเลยว่าแบบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างนี้
คบเพราะเงินไหมอะไรอย่างเงี้ยเออมี
มีมีแต่เราไม่ได้เห็นนะแต่ว่าก็มีดราม่าอะไรอย่างนี้
เขาน่ารักค่ะเขาน่ารักเขาเป็นคนอ่อนโยนอะไรอย่างนี้
ซึ่งเราเป็นคนห้าวหาร ก็เข้ากันได้ก็เข้ากันได้
นะคะรอไปงานแต่งหนูนะจ๊ะแก้มบุ๋มจ๋าอืม
เอาเป็นว่าไม่ได้แบบว่าขออะไรผู้ชายสักอย่างเลย
ผู้ชายมีแต่เสิร์ฟให้ประเคนให้จนหลายคนนี้นะ
บอกว่าอะไรรู้ไหมอยากให้คุณพีชมีหลายคนบนโลกใบนี้
ดูเข้าใจผู้หญิง เป็นผู้ชายที่อบอุ่น
แล้วก็เข้าใจผู้หญิงที่คุณขวัญบอกนะคุณผู้ชมนะ